เป็นเรื่องราวที่มีการโพสต์ลงโลกโซเชียล

คือเขาร้องเรียนมาอันนี้เล่าให้ฟังก่อนแล้วกัน
ก่อนที่จะเห็นภาพว่าโรงเรียนเรียกว่าศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
รวมถึงในตัวศูนย์อาคารก็ยังก่อสร้างไม่เสร็จ
มีเศษหินดินทรายมีเหล็กเส้นอะไรโผล่ออกมา
ก็เลยกังวลว่าจะเป็นอันตรายต่อบุตรหลาน
เลยไปร้องทุกข์ผ่านทางโซเชียลนะคะ
เราไปดูภาพนี้พร้อม ๆ กันก่อนเลยนะคะ คุณผู้ชมครับ
นี่แหละค่ะคือการโพสต์ภาพลงพันทิพย์

ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจังหวัดชายภูมิ
นำภาพที่ถ่ายเอาไว้เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน
ที่ผ่านมานี่เองค่ะโพสต์ลงในพันทิพย์
เป็นภาพทางเดินเข้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก

ใช่เด็กและผู้ปกครองเดินผ่านไปมา

อยู่กับติดกับไซส์งานก่อสร้าง
แล้วที่สำคัญนะคะไม่มีแนวกั้น
ก็เลยอยากจะขอร้องหน่วยงานของเทศบาล
ตำบลเกษตรสมบูรณ์ผู้รับผิดชอบในเขตพื้นที่

บอกว่าให้มาช่วยทำแนวกั้นเขตระหว่างจุดที่ก่อสร้าง
กับบริเวณที่ใช้ในการเรียนการสอนหน่อย
เพราะว่ากลัวว่าเด็กจะได้รับอันตราย

มีมานานกว่า หนึ่ง ปีแล้ว แต่ก็ยังไม่เสร็จสักที
ทีนี้พอเห็นเรื่องราวร้องทุกข์มาแบบนี้ค่ะ
โอ้ทีมข่าวเนี่ยลงไปเลยเดินลงไปแบบนี้เลยคุณผู้ชม

ใช่ค่ะไปตรวจสอบตามที่มีการโพสต์ร้องเรียน
ก็พบว่าถนนคอนกรีตทางเข้าจนถึงหน้าโรงเรียนเนี่ย

ประมาณร้อยเมตรอยู่ระหว่างการทุบถนนคอนกรีต
ทิ้งเพื่อทำถนนใหม่ค่ะแต่ก็ยังไม่แล้วเสร็จนะคะ

กำลังขนปูนคอนกรีตที่ลื้อทิ้งออกจากบริเวณดังกล่าวอยู่
แล้วก็พบด้วยค่ะว่ามีการก่อสร้างอาคารเรียน

ทีมข่าวก็เลยไปสอบถามจากคนงาน
ที่กำลังก่อสร้างอาคารเรียนอยู่นะคะ ก็ทราบว่าอาคารเรียนที่กำลังก่อสร้าง เด็กเนี่ยไม่สามารถเข้ามาได้ เพราะว่ามีการนำสแลนมากั้นเอาไว้ ส่วนทางเข้าออกหน้าโรงเรียนก็อยู่ระหว่างให้รถแบ็คโฮเนี่ยมาขนเศษปูน เศษอิฐหินดินทรายคอนกรีตต่างๆ
ออกไปจากพื้นที่แต่ก็ยังไม่หมดค่ะ

น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เด็กตกท่อน้ำมากกว่า
เนื่องจากผู้รับเหมารายก่อนสร้างเอาไว้ไม่มั่นคง

พอเด็กเดินผ่านก็เลยทำให้ตกลงไปในท่อนั่นเองนะคะ
นี่แหละค่ะสภาพที่เห็นนี่เลย ก็แผ่นป้ายผม
เห็นนะป้ายที่เป็นป้ายเหล็กบางทีพิง
กำแพงไว้ก็กลัวเดี๋ยวลมพัดพังลงมาเนี่ยเดี๋ยวโดนเด็กจะทำยังไงนะครับเรื่องราวนี้
แพร่ในโลกโซเชียลแล้วก็มีคำถามมากมายเกิดขึ้นว่า

ดังนั้นเราสอบถามกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
สอบถามจากนายกเทศมนตรีตำบลเกษตรสมบูรณ์
นายยกเทศสยมพรตรีสุวรรณวัฒน์นะครับอยู่ในสายกับเราแล้ว

สายหลุดนะฮะเดี๋ยวอีกสักครู่ทีมงานกำลังต่อนะครับ

ที่อยู่ในความรับผิดชอบของเทศบาล
ใช่นะครับเทศบาลก็อาจจะเป็นคนที่จะให้
มีผู้รับเหมาเข้ามาในการพัฒนาในการก่อสร้าง
แต่ว่าในการพัฒนาในการก่อสร้างแบบนี้
หากไม่มีเครื่องกั้นหากไม่มีเครื่องบ่งชี้
ตรงไหนจุดอันตรายยิ่งถ้าเป็นเด็กเนี่ย

คือเด็กเล็กบางทีเขาไม่รู้เขาวิ่งเล่น
อาจจะไปโดนไปเหยียบโดนเศษหินเศษปูนอะไรเข้า
แล้วก็เป็นอันตรายหรือว่าได้รับบาดเจ็บได้นั่นเอง
นะครับเดี๋ยวเราจะสอบถาม
จากนายกเทศมนตรีตำบลเกษตรสมบูรณ์ที่จังหวัดชายภูมิ
สักครู่เดียวทีมงานพยายามต่อสายอยู่
เมื่อสักครู่ต่อสายได้แล้วสงสัยสัญญาณ

ใช่ค่ะแต่ทีนี้เรื่องแบบนี้นะคะคุณผู้ชม
พ่อแม่ผู้ปกครองหลายคนก็ต้องเป็นห่วงเป็นกังวลแล้วค่ะ
เพราะว่านอกจากเรื่องของเด็กได้รับอันตรายแล้ว
บางทีลูกเวลาผู้ปกครองเองไปส่งบุตรหลานก็เหมือนกันนะ

พ่อแม่ผู้ปกครองเองก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังด้วยนะคะ
แต่ว่ากรณีที่ว่าอย่างที่บอกว่าเรื่องนี้เป็นความเข้าใจผิดหรือเปล่า

กรณีที่เด็กตกบ่อน้ำหรือเปล่าเรื่องนี้ก็ต้องสอบถามกัน
นั่นสิครับคุณครูจะดูแลทั่วถึงหรือเปล่า
จริงนะเด็กเล็กแบบนี้นะครับ
ค่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะคะระหว่างที่เราพยายามติดต่อ
เพื่อจะพูดคุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

เดี๋ยวจะมีการพูดคุยกันนะคะสอบถามถึงเรื่องราวแล้วก็สาเหตุ
แต่ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมระหว่างนี้มาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ก่อน
รถปลดทุกข์เคยนำเสนอไปเมื่อเดือนที่ผ่านมา
เรื่องของอาคารเรียนที่ ถูกปลวกกินนั่นเองนะ คะแหมเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยมาดูความคืบหน้าในเรื่องนี้กันเลยนะคะ คุณผู้ชมจากกรณีอะฮะ โอ้ครับ ครับ
ที่รถปลดทุกข์เคยนำเสนอข่าวคราวมานะคะ ไปดูความช่วยเหลือที่ตอนนี้เนี่ยส่งไปถึงแล้ว ค่ะ เรื่องราวนี้นะคะ จากที่รถปลดทุกข์เคยนำเสนอ กรณีที่คุณครู จากกรณีที่ อะไปดูข่าวนี้กันฮะ
มีการร้องเรียนเข้ามาว่าโรงเรียนโดนปลวกให้คุณ

ที่จังหวัดอุบลราชธานีบอกถูกปลวกกินทั้งหลังเลย
ใช่ค่ะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะคะรถปลดทุกข์เคยนำเสนอข่าวไปแล้ว
ก็เป็นครูของโรงเรียนบ้านราชสามัคคีในอำเภอเดชอุดม
จังหวัดอุบลราชธานีร้องขอความช่วยเหลือมา
บอกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงผู้ใจบุญนะคะ
บอกว่าให้เข้ามาช่วยเหลือสร้างอาคารเรียนหลังใหม่

เพราะว่าอาคารเรียนเดิมเนี่ยโอ้โหปวกกินเสียหายหมดเลยค่ะ
รถปลดทุกข์ก็เป็นสื่อกลางในการนำเสนอ
ทีนี้มีผู้ใจบุญมีจิตอาสาร่วมบริจาคเงิน

โดยทางคณะกรรมการสถานศึกษาของโรงเรียน

ก็มีความเห็นค่ะว่าควรที่จะนำเงินที่ได้รับบริจาค
มาสร้างห้องเรียนชั่วคราวก่อนหนึ่งห้อง

เพื่อที่จะบรรเทาความแออัดของนักเรียน
ที่ต้องเรียนรวมกันกว่า ห้าสิบ คนในห้องสมุดห้องเดียวเนี่ยนะคะ
โดยนายอุดมศรีฮนาศผู้ใหญ่บ้านหมู่แปด
บ้านราชสามัคคีก็บอกกับทีมข่าวค่ะ
บอกว่าสำหรับการก่อสร้างอาคารเรียนชั่วคราวในครั้งนี้
ก็ตระหนักถึงคุณค่าของเงินที่ได้รับบริจาคจากผู้ใจบุญตลอดเลย
ซื้อวัสดุอุปกรณ์ที่นำมาใช้ในการก่อสร้างด้วยความประหยัด
แล้วก็โอ้โหกว่าจะซื้ออุปกรณ์แต่ละอย่างคิดแล้วคิดอีกแบบรอบครอบ
รวมถึงได้รับความร่วมมือจากทหารของมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง นะคะ
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูทรเดชอุดม
ชาวบ้านจิตอาสารวมถึงนักเรียนของโรงเรียน

สร้างอาคารเรียนชั่วคราวจนใกล้แล้วเสร็จจำนวนหนึ่งห้อง
แต่ก็ยังขาดอุปกรณ์ระบบไฟฟ้าสีทาภายนอกแล้วก็ภายใน
ฝ้าเพดานพัดลมติดผนังกระดานไว้บอร์ดด้วยนะคะ
เพราะว่าเงินที่ได้มาจากการบริจาคที่บอกว่า สี่หมื่น บาทยังไม่เพียงพอ
เนื่องจากได้นำซื้ออุปกรณ์ในการก่อสร้างจนหมดแล้วค่ะ
ดังนั้นคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจอยากที่จะสมทบทุนก่อสร้างอาคารเรียนใหม่
สามารถบริจาคได้นะคะ ผ่านเลขที่บัญชีที่เราขึ้นให้อยู่หน้าจอตอนนี้
หรือใครบอกว่าไม่บริจาคเป็นเงินได้ไหมอยากบริจาคเป็นอุปกรณ์ในการก่อสร้าง
ได้ไหม ได้ค่ะ สามารถโทรศัพท์ไปได้เลยนะคะ
สอบถามได้ที่คุณม่อนผู้ประสานงานเราขึ้นเบอร์ให้อยู่หน้าจอเหมือนกัน
แต่ย้ำนิดนึงนะคะคุณผู้ชมว่าเบอร์โทรนี้ใช้ติดต่อ
เพื่อบริจาคอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับการก่อสร้างเพียงเท่านั้น

ขึ้นบัญชีเลยเข้าบัญชีนะฮะโอนเข้าบัญชีโดยตรงเลยนะครับก็เงินจะเข้าถึงทางโรงเรียน
แล้วก็ที่สำคัญนะครับจะได้มีห้องเรียนอื่นเพิ่มขึ้น
เพราะไม่งั้นถ้าก่อสร้างมาห้องเรียนเดียวเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่ง
เด็กก็จะแออัดอีกนะฮะจะได้ย้ายไปอยู่อีกห้องหนึ่งนะครับ
สารเด็กตาดำนะคะให้ได้มีการศึกษา